เดือนที่ผ่านมามีใครเพิ่มขึ้นบ้างนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
คุณคะดิฉันขอเริ่มกันที่ฝ่ายชายกันก่อนเลยละกันนะคะ
อันดับที่ห้าค่ะลีฐานัทค่ะหนุ่มคนนี้ดาวรุ่งพุ่งแรงสุดๆเลย
อีกคนนึงละกันบอกเลยคนนี้ก็หน้าใหม่ไฟแรงสุดๆนะคะ
ติดโผในอันดับที่สี่นะคะด้วยยอดคนติดตามเพิ่มเป็น หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด คนนั่นเองค่ะคุณ
คมเข้มหน้าตาดีหุ่นในแบบเลยนะคะ
มาดูอีกคนหนึ่งบ้านค่ะด้านหล่อใหญ่บ้านวัฒนศิลป์นะคะน้องเจ้านาย
ก็ยังคงแรงดีไม่มีตกนะคะแม้ว่าจะหายหน้าไปเมืองไทยบ้างไปอยู่อังกฤษบ้าง
แต่ก็กลับไปเรียนนะคะแต่ยอดติดตามในไอจียังคงทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะ
มีคนกดติดตามเพิ่มอีกค่ะเป็น หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ คนค่ะ ก็มาในอันดับที่ สาม นะคะ
บ้านนี้เขาฮอตทั้งบ้านจริง ๆ นะคะคุณ
อันดับที่สองค่ะดูท่าว่าด้วยความน่ารักน่าชังของน้องลูก้าค่ะคุณ
ลูกสาวตัวน้อยของดรนาวินต้านี่แหละค่ะเลยทำให้ยอดผู้ติดตามไอจีของคุณพ่อป้ายแดงคนนี้นะ
เพิ่มขึ้นเฉียดแสนเลยค่ะอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันหกสิบสอง คนนั่นเอง
ลูก้าตอนนี้น่ารักมากกำลังจะเป็นทายาทซุปตาคนใหม่ที่เป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอา
จมูกเธอนี่โด่งจริงเลยตาเตยเนี่ยโอ้ยหน้าตาดีเลยนะคะคุณ
คุณพ่อคุณแม่มาเป๊ะ ถูกต้องค่ะคุณแล้วก็อันดับที่หนึ่งประจำเดือนตุลาคมค่ะ
ตกเป็นของไอดอลเกาหลีสายเลือดไทยอย่างแบมแบมก๊อตเซเว่น
เพิ่งมาเมืองไทยไปนะคะ ก็ยอดผู้ติดตามที่ต้องบอกว่าพุ่งปรี๊ดแซงพระเอกตัวท็อปหลายๆรายเลยนะ ด้วยจำนวนถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันแปดร้อยหนึ่ง คนค่ะคุณ โอ้ยฮอตจริงๆนะคะ เพิ่มขึ้นเป็นแสนขนาดนี้ค่ะคุณอะเดี๋ยวมาดูฝ่ายหญิงกันบ้างนะคะเอา
ใจหนุ่มๆกันบ้างค่ะ อันดับที่ห้าค่ะคุณต้องบอกเลยนะคะว่าความสวยเก่งของสาวแต้วคนนี้ค่ะคุณความสามารถในการแสดงล้นเหลือจริงๆนะคะ
รวมถึงการวางตัวด้วยแฟนชื่นชอบเธออย่างมากเลยค่ะ
ทำให้มีผู้ติดตาม ไอ จี เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ คนค่ะคุณ
ต่อกันด้วยนะคะอาจจะเป็นควันหลงจากกระแสความนิยมในผลงานละครดีกว่าค่ะ
หรือว่าเรื่องหัวใจกับพระเอกรุ่นพี่ต่างค่าย แต่ก็ยังส่งผลให้เหล่า follower กดตาม ไอ จี ของเบลล่าคนนี้คุณ
เป็นนางเอกจากช่องเดียวกันนี่แหละค่ะคุณเพิ่มขึ้นอีกนะคะ แปดหมื่นสี่ร้อยหกสิบเจ็ด คนค่ะ
ในอันดับที่สองเอ้ย
ดับที่สี่นั่นเองนะคะคุณ ช่วงไปญี่ปุ่นเนี่ยหลายคนอยากจะรู้นะคะว่ามีภาพอะไรอัปเดตกันไหมกับพี่เวีย
โดยเฉพาะภาพคู่สุดท้ายก็ลงแค่เงาแม่ให้ตามลุ้นกันไปนะคะ
อันดับที่สามฮอตจริงอะไรจริงสำหรับซุปตาตัวแม่คุณอ้ำพัชราภายังอยู่ในโผ
เรียกว่าต่อให้ขึ้นลูกใหม่ต่อกี่คลื่นกี่ลูกนะก็ไม่สามารถทำอะไรคุณอ้ำได้จริงค่ะ
กวาดยอดแฟนคลับในไอจีนะคะเพิ่มไปอีก แปดหมื่นห้าพันหกสิบเก้า คนค่ะ
มาถึงอันดับที่สองค่ะมาแรงไม่เบาเลยนะคะสำหรับเก๋ไก๋ณัฐธิชาค่ะ
ดาราวัยรุ่นเลยจากซีรีส์ดังฮอร์โมนวัยวาวุ่นค่ะ ที่ผันตัวไปเป็นยูทูบเบอร์นะทาง channel เก๋ไก๋สไลเดอร์เองนะคะ
กับยอดผู้ติดตาม เก้าหมื่น
พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ฉันเป็นหนึ่งในผู้ติดตามเพราะฉันชอบชมเขาเก๋ไก๋สไลเดอร์กับแฟนเขาน้องไป
คู่นี้จะเป็นคู่น่ารักพากันเรียน
แล้วก็พากันอัปเดตคลิปเวลาไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่าง
ก็ถือว่าเป็นไอดอลที่เสนอมุมดี
ใช่ไม่ต้องมาเต้นร่อนอะไรไม่มี

และที่ครองแชมป์ความนิยมในไอจีประจำเดือนตุลาคม

เพราะนอกจากชาวเน็ตจะปลื้มในความสตรองของเธอแล้วนะ
ยังหลงรักค่ะน้องเรสซิ่งอีกด้วยค่ะ
เลยทำให้ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบสาม คนเลยค่ะ
ช่วงนี้เรสซิ่งน่ากัดมากเลยนะคะ
เป็นแขนเป็นจ้ำมากเลย

กำลังอ้อแอเลยตอนนี้น่ารักเลยนะคะ

น่าจะด้วยว่าเพราะอยู่กับคุณแม่ที่ค่อนข้างอารมณ์ดีถึงขั้นว่ามาก
พี่ป้าน้าอาเนี่ยโอ๊ยแทบจะเล่นตลกให้ดูกันทุกวันเลยนะคะ ใช่ค่ะ